มาดูคดีไอซ์หีบเหล็กกันต่อนะคะ
คือช่วงนี้เรารออยู่แหละรอสำหรับผลการตรวจกระดูก

ผลตรวจเบื้องต้นก็คือแยกได้สองศพแยกเป็นสองคน
แต่ตอนนี้รออย่างเดียวว่าสรุปแล้วเป็นใครมาจากไหนชื่ออะไร
อายุประมาณเท่าไหร่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
และในขณะที่รอนะคะสิ่งที่ต้องตามกันต่อเนื่องก็คือ
พฤติกรรมของในไอซ์หลายคนมองแล้วโอ้โหฆ่าใครหลายคน
และเอามาไว้ที่บริเวณบ้านตัวเองเนี่ยตามความเชื่อคนไทยแหละ
มีผีไหมมีวิญญาณอยู่แถวนั้นไหมและอะไรจะพิสูจน์ได้
คนที่พักอยู่ในหอพักของในไอซ์ตอนนี้นะคะ
เขาบอกว่าเห็นวิญญาณอยู่แถวสระน้ำ
และตอนนี้มีคนลาออกเรื่อยและล่าสุดมีคนออกจากห้องพักไปอีกแล้วนะคะ
ถือว่าเป็นรายที่หกแล้วนะคะและนี่คือหลวงพ่อ
หลวงพ่อวันลบก่อนหน้านี้นำเสนอข่าวว่าหลวงพ่อขอมาปักกฎ ที่บริเวณภายในบ้าน
หลวงพ่อก็เห็นใช่ไหม อ่าหลวงพ่อก็เห็นนะคะ
ซึ่งหลวงพ่อบอกว่าถ้าให้อัตมาปรากฏ
อัตมาจะแผ่เมตตาให้พวกเขาไปสู่สุขติ
แต่ว่านับจนถึงวันนี้หลวงพ่อยังไม่ได้เข้าไปในบริเวณบ้านเลยนะ

เมื่อวานนี้พระวัลลบฐานวโรพระวิปัสสนา
จากสำนักสงศูนย์ปฏิบัติธรรมเทพประธานพร
ไซโยกกาญจนบุรีเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปปักกรดอยู่ด้านใน

แล้วก็ตัดเพาะนะคะถูกโลกโซเชียลวิจารณ์
แง่ลบยืนยันว่าหลวงพ่อสัมผัสผีผู้หญิง

มีเจตนาดีต้องการปลดปล่อยวิญญาณ
แล้วก็เปลยว่าถ้ามีโอกาสช่วงที่คดีเสร็จเรียบร้อยแล้ว

มุ่งหวังคืออยากปลดปล่อยวิญญาณ
ไม่อยากให้เขาวนเวียนอยู่แถวนี้หลวงพ่อว่าเนี่ยนะคะ
อกจากนี้เรื่องของการสัมผัสพบกับเรื่องผีสาง
ล่าสุดมีรายงานว่าชายหญิงคู่หนึ่ง
ซึ่งเป็นผู้เช่าอพาร์ทเมนต์ของในไอซ์เนี่ย
เก็บข้าวของย้ายออกไปเรียบร้อยแล้ว
ถามว่าทำไมถึงย้ายออกไปล่ะมันมีเหตุการณ์อะไร

เห็นเงาดำโผล่ขึ้นกลางน้ำ

เขาเห็นเป็นเงาดำโผล่ขึ้นกลางน้ำน้ำ

ส่วนแฟนสาวเคยเห็นผู้หญิง

แต่ไม่ทราบจริงว่าเป็นคนหรือเปล่า

อาจจะเป็นวิญญาณของผู้ตาย

ก็จะมีบางทีเห็นเงาเห็นเงาบ้างดำๆนะครับ อยู่กลางน้ำ
มันจะเป็นไม่ค่อยบ่อยครับ
เป็นช่วงวันพระวันโกนอะไรพวกนี้มากกว่า
ฝันเกี่ยวกับคนตายอะไรอย่างเงี้ยก็บ่อยมากเลยค่ะ ค่ะ อืม

เมื่อคืนก็ฝันว่าเจอ

แล้วก็มีผู้ชายแบบคนหนึ่งที่
ยืนคู่กับผู้หญิง แต่ผู้ชายนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าคือใคร แล้วผู้หญิงหนูก็ไม่รู้ แต่คือหนูก็คงคิดว่าน่าจะเป็นน้องคนที่เขาเอาขึ้นนั้นหรือเปล่า และผู้ชายนี่หนูก็ไม่รู้ว่า จะจะอะไรด้วยหรือเปล่า

นักข่าวไปเจอตอนเขาเก็บของย้ายห้องพอดีเนี่ย

และทุกรายที่เขายืนยันว่าเขามีเรื่องแปลก
เห็นเรื่องแปลกเกิดขึ้นบริเวณรอบบ้านค่ะ
ระเบียงของห้องมันดันไปอยู่ตรงสระน้ำ

เอาส่วนเรื่องของการขอความร่วมมือเพิ่มเติม
ใครที่เคยอาจจะเข้าไปในบ้านในไอซ์
หรือว่าบางคนอาจจะไปทำงานกับในไอซ์อะไรก็ตาม
ก็ตำรวจยังอยากได้ข้อมูลอยู่เพิ่มเติม
และล่าสุดมีคนที่ให้ข้อมูลก็คือ

เป็นเจ้าของร้านแถวเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดซอยแถวนั้นเลยนะคะ
เป็นคนในวงการสาวประเภท๒
ขนานนามกันว่าเป็นราชินีศัลยกรรม
เปิดเผยข้อมูลกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
บอกว่าคุณเฟรมเนี่ยรู้จักกับสาวประเภทสองประมาณเจ็ดถึงแปดคน
ซึ่งเคยมีประวัติเข้าไปในบ้านในไอซ์และมีเพศสัมพันธ์กัน
หลังจากนั้นสาวประเภทสอง เจ็ดถึงแปดคนเนี่ย
ถูกขังทำร้ายร่างกายเหมือนกับในข่าวเลยที่ไปทำกับคนอื่นเนี่ย
คุณเฟรมบอกว่าพฤติกรรมของในไอซ์ก็คือจะเข้าไปทักสาวประเภทสอง
คือเขาพูดถึงเรื่องย้อนหลังนะในโซเชียลมีเดียเมื่อประมาณสิบปีก่อน
เห็นรูปโปรไฟล์ไงสวยก็เลยทักเข้าไปเนี่ยนะคะ
โดยใช้รูปของตัวเองที่มีใบหน้าหล่อแล้วสาวประเภทสองเขาก็หลงไง
ในไอซ์ค่ะ เข้าไปทักบอกให้มาหาแล้วก็บอกว่าถ้ามาหาไม่ได้มาเปล่านะ
มีเงินให้ด้วยสามถึงห้าพันแล้วก็ให้มาหลังเที่ยงคืน
ระบุบ้านของตัวเองอยู่เพชรเกษมสี่
พอมาถึงแล้วค่ะจะไม่ออกไปรับที่หน้าบ้าน
เหยื่อเดินเข้ามาเองเข้ามาในบ้านเนี่ย
จากนั้นชักชวนพูดคุยกันวันล้อมจนมีเพศสัมพันธ์กัน
โดยในไอซ์จะเสพยากระตุ้นให้เกิดอารมณ์ทางเพศ
แล้วก็ร่วมรับร่วมรักกันแบบวิปริตและซาดิต
โดยไม่เลือกว่าสาวประเภทสองคนไหนจะแปลงเพศหรือไม่แปลงเพศแล้วก็ตาม
เมื่อร่วมรักเสร็จแล้วไม่จ่ายเงินตามที่ตกลงกันไว้แต่อย่างใดด้วยนะคะ
หลังมีเพศสัมพันธ์แล้วนายไอซ์ไม่ยอมให้สาวประเภทสองที่ให้บริการกลับบ้าน
จะขังอยู่ในห้องนอนอยู่ด้วยกันด้วยนะไม่ได้ขังคนเดียวอยู่ด้วยกันแบบนั้น
วันบ้าง ห้า วันบ้าง เจ็ด วันบ้าง แล้วแต่ว่าสาวประเภทสองคนนั้นตรงสเปคเขาหรือไม่
โดย เขาบอกว่าสเปคของไอซ์นะไม่จำเป็นต้องขาวหมวย ผิวน้ำผึ้งยังไงก็ได้
ขอให้สวยแหละถูกชะตาเป็นพอถ้าในไอซ์ชอบมากจะถูกขังนานกว่าปกติ
คุณเฟรมบอกแบบนี้เอาฟังเสียงคุณเฟรมหน่อย
ไว้แล้วก็บอกรักต้องอยู่กับมันอะไรอย่างเงี้ยพอเล่นยาเสร็จมันก็จะนอนหลับแต่ที่น้องหนีออกมาได้เพราะมันสั่งอาหาร เพราะว่าเขาสั่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยมากินแล้ว
น้องเขาก็เลยแบบหนีออกมาผลักคนฝั่งสั่งอาหาร
แล้ววิ่งหนีออกมาเลย ส่วนตัวของคุณเฟรมเนี่ยหลัง

เจอทั้งการฆ่ายัดหีบเจอทั้งการฆ่าถ่วงน้ำเนี่ย
คุณเฟรมเชื่อว่ากระดูกผู้ชายที่พบในบ้านของในไอซ์
อาจจะเป็นกระดูกของสาวประเภทสองก็ได้

แล้วในไอซ์เนี่ยจะฆ่าได้ถ้าไม่ใช่สาวประเภทสอง
เธอเองไม่รู้เลยว่าจะมีสาวประเภทสองกี่คนไปที่บ้านของนายไอซ์
แค่รู้จักแค่นี้เอาที่เฉพาะเธอรู้จักประมาณ เจ็ดถึงแปด คน
แล้วคนอื่นล่ะที่ตกเป็นเหยื่อจะมีอีกกี่คน
เนื่องจากสมัยก่อนเธอบอกแบบนี้นะ
ก็ต้องยอมรับคุณไอซ์เนี่ยหล่อมากในไอซ์เนี่ยหล่อมาก
สาวประเภทสองเห็นก็อยากเข้าไปคุยอยากเข้าไปรู้จัก
จากการพูดคุยกับเพื่อนสาวประเภทสองด้วยกัน
ส่วนใหญ่สาวประเภทสองที่เข้าไปในบ้านในไอซ์ถึง เจ็ดแปด คนเนี่ยนะคะ
ส่วนมากแล้วบ้านจะอยู่โซนพระราม๒
บางแคจรรย์สนิทวงหรือฝั่งทน
แถบบ้านเขาแถบบ้านในไอซ์เนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดที่เปิดเผยออกมาจากสาวประเภทสองแถวบ้าน
คุยยิ่งเจอยิ่งเจอยิ่งหน้าขนลุก
พฤติกรรมเขาน่ากลัวมากทีเดียว
หีบศพไอหีบวิญญาณก็ว่าไปในความคืบหน้าเรารายงานเพิ่มเติมนะคะ